มีคนร้ายใช้อาวุธปืนไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อที่ย่านเพชรเกษม
แล้วก็ยังยิงพนักงานจนบาดเจ็บล่าสุดทางตำรวจเนี่ย
ออกหมายจับแล้วนะคะโดยคนร้ายเนี่ย
ได้เงินไปประมาณ สามพัน บาทหลังจากที่ก่อเหตุค่ะ
แล้วก็ใช้ปืนบุกเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
บริเวณริมถนนเพชรเกษมระหว่างซอยเพชรเกษม สี่สิบหก และ สี่สิบแป
จากนั้นยังยิงนายสุรเดชจิตนาอายุ ยี่สิบห้า ปี พนักงานภายในร้านเนี่ยนะคะ
จนกระสุนเนี่ยถากหน้าผากหนึ่งนัดและยังถูกขาหนีบซ้ายหนึ่งนัดจนบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะคะ
ล่าสุดทางพันตำรวจเอกประภาวินฉายโฉมเลิศ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญบอกว่า
วันนี้เนี่ยเตรียมจะออกหมายจับคนร้ายชายตามภาพกล้องวงจรปิด
ซึ่งสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
ว่ามีการใช้ปืนมาก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ภายในร้านนี้
ส่วนตัวผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยยังไม่แน่ชัดว่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือไม่
ตามคำให้การของพยานนะคะ
ที่บอกว่ามีผู้ชายอีกคนเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์ติดเครื่องรออยู่แล้วก็หลบหนีกันไป
ตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน
ตกลงเขาร่วมขบวนการกันจริงหรือไม่อย่างไร
ส่วนการที่คนร้ายมีพฤติกรรมอุกอาจถึงขนาดใช้อาวุธปืนมายิงพนักงาน
ยังไม่ทราบแน่ชัดว่านี่เป็นมืออาชีพหรือว่าเจตนาหรือไม่ค่ะ
ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ขณะที่พันตำรวจโทประพลกิมประพันธ์สารวัตรสอบสวนสนภาษีเจริญ
บอกว่าตำรวจจะนำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมทั้งคำให้การของพยานและหลักฐานอื่น
ไปขออำนาจศาลจังหวัดธนบุรีขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายค่ะ
ซึ่งจากการสอบปากคำหนึ่งในพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
โดยเฉพาะเรื่องของพฤติกรรมคนร้ายที่ใช้เวลาก่อเหตุอย่างรวดเร็ว

จะสอบปากคำนายสุรเดชผู้บาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิด
ที่สามารถระบุรูปพรรณสันฐานของคนร้ายได้อย่างชัดเจนค่ะ